เมืองไทยปีนี้ถือว่าต้องเจอกับสถานการณ์ภัยแรงหนักหน่วงเลยทีเดียวนะครับ

หนึ่งภัยที่มักจะตามมาพร้อมกันก็คือสถานการณ์น้ำเข็มรุกนั่นเองนะครับ
แต่ดูเหมือนว่าปีนี้นั้นแผนการสกัดกั้นน้ำเข็มของกรมชลประทาน
สามารถที่จะเอาอยู่ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ
เพราะว่าถ้าหากเราเปรียบเทียบช่วงเวลานี้เองกับปีที่ผ่านมา
ปรากฏว่าสถานการณ์น้ำเค็มในปีที่แล้วลุกไปถึงบริเวณคลองสำแหล
ที่อยู่ข้างหน้าผมณขนาดนี้ซึ่งแน่นอนครับคลองแห่งนี้เอง
ถือว่าเป็นบริเวณสำคัญเลยทีเดียวนะครับที่ใช้ในการผลิตน้ำปลาปลา
จ่ายให้กับหลายจังหวัดในบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศไทยครับ
เพื่อเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นอยากให้คุณผู้ชมได้ดูกราฟิกต่อไปนี้นะครับ
ซึ่งเป็นกราฟิกที่เราแสดงให้เห็นถึงรุ่มน้ำต่างสี่รุ่มน้ำนะครับ
เชื่อมต่อกับบริเวณอ่าวไทยแน่นอนครับบริเวณปากอ่าว
หรือว่าบริเวณที่เป็นรอยต่อระหว่างรุ่มน้ำต่าง
ถือว่าเป็นบริเวณที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดจากสถานการณ์น้ำเข็มรุกนะครับ
ก็ประกอบไปด้วย รุ่มแม่น้ำบางประกงนะครับรุ่มแม่น้ำเจ้าพญา
รุ่มแม่น้ำท่าจีนรวมไปถึงในบริเวณรุ่มแม่น้ำแม่กลองครับ
ปีนี้ทางกรมชลประทานใช้แผนการสกัดกั้นน้ำเค็ม
ก็คือใช้การปล่อยน้ำจืดจากบางไซอยุธยาครับปล่อยไปตามลำน้ำเจ้าพญานะครับ
เพื่อที่จะดันน้ำทะเลให้ออกไปโดยปล่อยเก้าสิบลูกบาทเมตรต่อวินาที
จึงสามารถที่จะเอาสถานการณ์น้ำเค็มที่รุกในปีนี้นะครับสามารถที่จะพยุงต่อไปได้
แน่นอนครับถ้าหากไม่ทำแบบนี้ก็จะส่งผลต่อหลากหลายด้านเลยทีเดียว
ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจรวมไปถึงวิถีชีวิตนะครับเพราะว่าน้ำเค็มที่ทะลักเข้ามานั้น
ก็จะส่งผลต่อธุรกิจหลากหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมเกี่ยวกับอาหารกระป๋อง
อุตสาหกรรมแก้วเลนส์อุตสาหกรรมเคลือบสีรถรวมไปถึงโรงพยาบาลที่ต้องทำการฟอกไต
อกจากนี้ด้านเกษตรกรรมครับส่งผลแน่นอนกับอาชีพผู้ทำการประมง
โดยเฉพาะประมงน้ำจืดนะครับเพราะปกติปลาน้ำจืดนั้น
อาศัยอยู่น้ำที่มีความเค็มไม่เกิน สองถึงสาม ส่วนในพันส่วน
เพราะถ้าหากเกินมากกว่านี้ไตของปลาน้ำจืดก็จะทำงานหนักขึ้น
มีการขับเกลือแร่ออกจนสูญเสียน้ำในร่างกายเป็นจำนวนมากและตายในที่สุด
คุณผู้ชมครับนอกจากสัตว์น้ำจืดที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำเข็มรุกแล้ว
หนึ่งผลผลิตที่คนไทยคุ้นเคยกันดีอย่างทุเรียนนั้นก็ได้รับผลกระทบ
จากสถานการณ์นี้เช่นเดียวกันนะครับเพื่อเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้น
อยากให้คุณผู้ชมได้ดูกราฟิกมือสิบ ตรงนี้นะครับนี่คือทุเรียนพันก้านยาวนะครับ
ทุเรียนต้นนี้นั้นปลูกแบบยกร่องอายุประมาณ สอง ปี ความสูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เมตรนะครับ
แน่นอนครับรากนั้นมีการหยั่งลึกลงไปในดินนะครับ
มีการดูดซึมเอาสารอาหารต่างรวมไปถึงความเค็มด้วย
เค็มที่ต้นทุเรียนต้นนี้จะสามารถดูดซึมแล้วก็ทนได้
ก็คืออยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด ไปจนถึง ศูนย์จุดเจ็ดห้า ส่วนในพันส่วน
ถ้าหากเกินกว่านี้ต้นทุเรียนต้นนี้ก็จะเริ่มเสื่อมสม
แล้วก็ยืนต้นตายในที่สุดนะครับเพื่อเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้น
อยากให้คุณผู้ชมได้ดูกระบวนการในการดูดซึมสารอาหารนะครับ
สารอาหารที่มีความจำเป็นต่อต้นทุเรียนต้นนี้มี สาม อย่างหลักๆด้วยกันนะครับ
ไนโตรเจนฟอสฟอรัสแล้วก็โพแทสเซียม
ดูดซึมผ่านท่อลำเลียงน้ำแล้วก็ท่อลำเลียงอาหารไปหล่อเลี้ยงต้นทุเรียนต้นนี้
แน่นอนครับถ้าหากค่าความเค็มนั้นเกินค่ามาตรฐาน
เค็มเหล่านี้นั้นก็จะไปอยู่ในบริเวณส่วนของท่อลำเลียงน้ำ
แล้วก็ท่อลำเลียงอาหารของต้นทุเรียนต้นนี้นะครับ
ท่ามกลางสภาพอากาศที่ร้อนจัดแบบนี้ถ้าหากร้อนจัดติดต่อกันเกินเจ็ดวันหรือว่าหนึ่งสัปดาห์
ต้นทุเรียนต้นนี้ก็จะมีกระบวนการในการละลายความเค็มที่ตกค้างอยู่ตามส่วนต่างๆนะครับ
โดยการดูดเอาน้ำบริสุทธิ์นั้นมาละลายความเค็มนะครับ
ถ้าหากเป็นแบบนี้ต่อเนื่องนะครับไม่มีการเยียวยาต้นทุเรียนต้นนี้ก็จะเกิดอาการใบร่วงแล้วก็ยืนต้นตายในที่สุดนะครับ
นี่เรียกว่าอาการสำลักความเค็มมีวิธีสังเกตง่ายนะครับ
อย่างแรกให้ดูที่ใบครับใบนั้นขอบใบจะมีการม้วนเข้าหากันนะครับ
ใบจะมีสีเขียวผิดปกติขอบใบจะมีลักษณะเป็นเหมือนรอยไหม้เกิดขึ้น
ตามใบนั้นจะมีจุดต่างๆเกิดขึ้นบนใบนะครับเป็นจุดเหลือง
ก่อนที่ใบนั้นจะร่วงออกจากต้นแล้วก็ตายในที่สุด
นี่คือผลกระทบจากสถานการณ์น้ำเค็มรุกนะครับที่ส่งผลต่อผลผลิตต่างๆนะครับ
ว่าจะเป็นทางการเกษตรรวมไปถึงการประมงแน่นอนครับ
เหล่านี้นั้นยังคงอยู่กับเมืองไทยต่อไปและยังคงต้องจับตาอย่างต่อเนื่อง

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ